คิดขึ้น วันนี้แล้วทำพรุ่งนี้ไม่ใช่ครับ
อยากทำมาหลายปีแล้ว อยากทำมาหลายปีแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันยังไม่ไม่เหมาะสม
แต่ว่ามันถึงเวลาแล้ว
เนื่องจากงบการท่องเที่ยวไม่เพียงพอ
ผมก็ใช้อำนาจผมตามถูกต้อง
ผมถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องทำ

ถามว่านโยบายนี้สำลิดผลหรือไม่
ผมคิดว่าคงจะต้องไปถาม
คนอื่นจากองค์กรภักดีตรงนี้ได้ครับ
ว่ามีคนเข้าชมงานไฟเนี่ย
เกือบหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน
และการใช้จ่ายในพื้นที่ที่เราได้จัดไว้
ในระยะเวลา สามสิบสาม วัน
สิบล้านกว่าบาทครับ
อันนี้ไม่นับร้านค้าที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบนะครับ
ลองไปถามดูช่วงนั้น
ขายเป็นยังไง

แล้วถ้าหารสมมุตินะครับ สมมุติว่าโครงการนี้จ่ายสมมุตินะครับ จ่าย สามสิบเก้า ล้านเนี่ย หนึ่งล้านหกแสน
หมื่นกว่าคนเนี่ย มาชมงานเนี่ยออกมาหัวละยี่สิบกว่าบาทแล้ว
แล้วไม่นับที่ไปส่งโซเชียลมีเดียต่อไปนะครับ
ถ้าหนึ่งคนแชร์สิบคน ก็คุณนะครับสิบหกล้าน สิบเจ็ดล้าน
อันนี้มันนับลำบากครับ แต่แล้วก็ทุกท่านที่ไปงานงานไฟเนี่ย
ก็จะเห็นว่าชาวต่างชาติไปมากมายครับ ดังนั้นผมยืนยันในเรื่องนโยบายครับ
และไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่กรุงเทพมหานครใช้งบประมาณ
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและส่งเสริมโอ
เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้ งานต่างๆที่คลองผดุงกรุงเกษมเราทำเต็มที่ครับ
ใช้ไปยี่สิบกว่าล้าน ไม่ใช่เป็นครั้งงานไฟนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรก
และผมเชื่อว่าจะไม่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราใช้งบประมาณเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและ
เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้มีรายได้ นั้นผมขอยืนยันครับ
ขอยืนยันว่านโยบายเป็นนโยบายที่ถูกต้อง ตามความเห็นของผม
และถ้าสตง มีปัญหาเรื่องนี้ควรจะให้คำแนะนำตั้งแต่ต้นครับ
อย่าลืมนะครับ ว่าในอันดับแรกสตงต้องให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้งบประมาณแต่ไม่มีการ
และผมถือว่าเป็นเรื่องนโยบาย ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ เพื่อ
ไม่ทำอะไรเลย อยู่นิ่ง ยอมรับสภาพ
ให้การท่องเที่ยวมีปัญหา ยอมให้พี่น้องประชาชนไม่มีโอกาส
ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อการนี้ครับ และใครคิดว่าผมจะ

ผมก็ช่วยไม่ได้ครับ ผมช่วยไม่ได้จริงครับ

ผมได้พูดมาตั้งแต่ต้น ว่ากรุงเทพมหานครได้ร่วมมือ
กับสตง ร่วมมือตั้งแต่งานยังไม่จบครับ
นะครับ แล้วที่บอกว่าผมไม่ไปชี้แจงเนี่ยไม่ร่วมมือเนี่ย ขอเรียนอย่างนี้ครับ
ผมได้มอบหมาย ตามมาตรา ห้าสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติ
ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ได้กำหนดไว้ว่าให้มีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่เกินสี่คน
ตามลำดับที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจัดไว้
ช่วยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการบริหารราชการกรุงเทพมหานคร
ตามที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีคำสั่งมอบหมาย
เป็นเรื่องปกติครับ ที่ผมจะให้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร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

ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ถ้าตรงไหนมีปัญหาอะไรก็บอกมาครับ
นี่สรุปมานานแล้วครับ

ผมคิดว่า ผมคิดว่า มันมันมัน
มันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากครับ

งานนี้ยังไม่ครบถ้วนยังไม่เสร็จเรียบร้อย

ที่จะใช้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป

แล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงต่อไป
ก็ต้องขอเรียนให้ทราบนะครับว่า

ที่จะต้องดำเนินการต่อไป
ยังไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ
ทำกฎหมาย ใครเขียนอย่างนี้เนี่ย ต้องระวังเรื่องกฎหมายนะครับ
ต่อจากนี้ไปผมไม่ไว้หน้านะครับ เห็นเห็นกันอย่างเงี้ย
ถ้าใครบอกว่าผมผิด ผมฟ้องแล้วนะครับ
ผมกำลังปรึกษา คณะ นักกฎหมายดูว่าในเรื่องของกฎหมายทำอะไรบ้าง
ไม่ใช่เพื่อให้ความคุ้มครองผมผมไม่สนใจครับ

ผมรู้ว่า อัตราความเสี่ยงเป็นอย่างไร
และผมจะไม่ยอม ใครเขียนว่าลูกน้องผมผิด
ผมจะให้ฟ้องทันทีครับ

ถ้าไม่ชอบหน้าผมก็ไม่ชอบหน้าไม่เป็นไรครับ
แต่ให้ความเป็นธรรมแต่ลูกน้องผม
ทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายราชการประจำ

ให้ความเป็นธรรมแก่ลูกน้องผมด้วยครับ
เขาทำผิดอะไรตรงไหนก็บอกมา เพิ่งเปิดเครื่อง
เราก็พร้อมที่จะตรวจสอบในส่วนของเราเอง
แล้วก็ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาครับ
แนะนำแม้แต่คำเดียวครับ ว่างานนี้ มันไม่ถูกต้องไม่มีครับ
มีคำกล่าวออกมาก็ผิดแล้ว นะครับผมขอเรียนแค่นี้ครับ
ส่วนการชี้แจงจะทำไปอย่างต่อเนื่องครับ